คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยต้องคุยกันยาว

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะต่อเนื่องจากเมื่อวาน
กรณีครูจุ๋มครูผู้ช่วยหญิงโรงเรียนเอกชนนะคะ
ที่ทำโทษลูกศิษย์แล้วเป็นเด็กนักเรียนชั้นอนุบันหนึ่ง
คืออนุบันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าขวบไม่เกินนี้จริง
ตัวเล็กนิดเดียวทุกคนเห็นคลิปภาพนี้แล้วโอ้โหต้องแบบโอ้โห

คำถามคือแล้วจะลงโทษครูจุ๋มยังไงลงโทษยังไง
แค่แบบตั้งคณะกรรมการสอบอะไรแบบนี้ไม่เอานะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยรับผิดชอบก็คือทางผอโรงเรียนบอกว่าต้องไล่ออกนะคะต้องไล่

ส่วนการเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กจะต้องยังไงบ้างเดี๋ยวมาดู
เพราะผู้ปกครองบอกว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่คือเหตุการณ์ตามคลิปภาพนี้นะคะสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่คือครูจุ๋มนะคะ
นี่คือห้องเรียนของนักเรียนชั้นอนุบันหนึ่งนะคะนี่ค่ะ
คือผู้ปกครองบอกว่าดูภาพแล้วเนี่ยรับไม่ได้จริง
เด็กขนาดนี้ทำไมถูกครูจุ๋มทำโทษได้ถึงขั้นนั้นทำได้ลงคอได้ยังไง
ดูจังหวะทำโทษนะคะเด็กตัวเล็กนิดเดียวค่ะ

คือแรงผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าผลักเบาแต่ว่าแรงรับเนี่ยเด็กสี่ห้าขวบอะค่ะบางทีเขาเขาทรงตัวไม่อยู่หรอก
มันไม่ได้จริงคือผู้ปกครองเขาก็เลยรวมตัวกันนะคะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ
ขอคำชี้แจงขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะนี่ค่ะแล้วก็ทางผู้ปกครองขอให้โรงเรียนนำครูจุ๋มมาคุยกัน
นี่ค่ะพอผู้ปกครองเผชิญหน้ากับครูครูก็ขอโทษ เดี๋ยวลองไปดูจังหวะนี้นิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ

ถอดแมสเลยค่ะ เชื่อสุขอโทษผู้ปกครองทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวังในตัวที่เชื่อสูงเชื่อสูงรู้สึกผิดไปแล้วจริงๆค่ะ ผิดมากๆเลยค่ะที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเสียใจค่ะเชื่อสุขขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดเลยค่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูคลิปพร้อมกันก่อนนะ
สิ่งที่เชื่อสิ่งที่เชื่อบอกว่าเชื่อไม่ได้ทำมาเรารู้ไหมครับ

คือก่อนหน้านี้ครูจุ๋มปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำอืม
แต่พอผู้ปกครองรวมตัวกันไปขอคำชี้แจงจากโรงเรียนไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็ช็อตเมื่อวานนี้หลายคนเห็นว่าผู้ปกครองเข้าไปทำร้ายครูจุ๋มเนี่ยคือหลังจากที่เขาดูคลิปนี้ด้วยกัน
อืมคือครูจุ๋มบอกว่าตอนแรกที่ไม่ยอมรับเนี่ยนะคะแต่สุดท้ายก็คือมัน
จำนวนต่อหลักฐาน มันมันไม่รู้จะปฏิเสธยังไงหลักฐานมันชัดอะ
ก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษนะคะผู้ปกครองของเด็กห้าคนแจ้งความแล้วนะคะ

จังหวะนี้นะครับ ดูนะครับ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะภาพนี้คือผู้ปกครองของเด็ก

ทำโทษลูกหลานเขาแบบนั้น นี่ค่ะเห็นไหมเขาเขาทนไม่ไหวจริงๆ ค่ะ
เขาบอกส่งลูกไปเรียนนะแต่กลายเป็นว่าส่งลูกไปอะไรเนี่ย
ไปเจอกับครูแบบนี้ครูผู้ช่วยแบบนี้ได้ยังไง
ผู้ปกครองบอกว่าค่าเทอมก็ไม่ใช่ถูกนะทำไมลูกหลานเขาต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะแล้วคลิปวงจรปิดภายในห้องเรียนเนี่ย
มันแสดงให้เห็นพฤติกรรมของครูจุ๋มหลายรูปแบบจริงเดี๋ยวค่อยทยอยดู

ครูตีหัวค่ะเห็นไหมคะหัวน้องเกือบโขกพื้นที่โต๊ะอาหาร

ไม่รู้ว่าจับหัวจับกดเหรอไม่รู้เหมือนกัน

หัวอะไม่แน่ใจนะคะก็ลักษณะแบบนั้น
จุ๋มแบบจิกหัวด้วยนะคะมีจิกหัวเด็กนักเรียนชายอะ
แล้วก็ลากไปที่โต๊ะเพื่อส่งการบ้าน
อะมีต่อค่ะค่อยไล่ดูคลิปไปนะคะ
ครูไปดึงหูเด็กแบบนี้ได้ยังไง

เด็กนักเรียนอนุบาลนะคะดึงหูเด็กแบบนี้
พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นเขาแบบ
ก็คุณพ่อของน้องที่โดนดึงหู
เจอหน้าครูจุ๋มถึงขั้นแบบกระโดดถีบ
ที่เห็นเท้าโผล่เข้ามาในคลิปคือคุณพ่อของน้องคนนี้เลย
นี่ค่ะไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ

ไม่ใช่ว่าโอ้โหลงโทษอะไรไม่ได้เลย
แต่การลงโทษมันทำได้หลายแบบ
ว่ากล่าวตักเตือนการสอน
แต่การไปทำรุนแรงแบบนี้กับเด็กเนี่ย
สภาพจิตใจเด็กจะเป็นยังไงเวลาเด็กเขาโตขึ้น

โดนทำร้ายแบบแรงแบบนี้จากคุณครูอะค่ะ

เพราะว่าลูกเขานอนละเมอ
บอกว่าอย่าทำอย่าทำแบบนี้ค่ะ

ค่อยไล่ไปนะคะดูคลิปต่อไปนะคะ

แล้วก็ดันดันหัวเด็กไปอย่างนี้

มันไม่ใช่เรื่องของการหยอกล้อ

ในการจะเอาผิดครูจุ๋มคนนี้

คือต้องเอาผิดแบบให้ถึงที่สุดนะคะ
คลิปนี้เพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะคะยี่สิบสาม กันยายน อืม แล้วน้องผู้ชายคนนี้น่าสงสารมากนะคะดูสิคะมีอีกนะคะครูจุ๋มเนี่ยลากน้องผู้ชายเด็กนักเรียนอนุบาลอะ เหมือนแบบจะให้เข้าห้องอะค่ะ อืม อ่านี่ไง

เรายังรับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
มันรุนแรงเกินไปอะนะคะ

มีครูประจำชั้น ท่านอื่นอยู่ด้วย และเห็นเหตุการณ์
คำถามคือนี่ค่ะมีครูคนอื่นคำถามคือทำไมปล่อยให้ครูจุ๋มมีพฤติกรรมแบบนี้กับเด็กคะ
นี่ค่ะ โอ้โห เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
เชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นแล้วสะเทือนใจเห็นแล้วรับไม่ได้
แต่ต้องขอให้ดูคลิปภาพต่อเนื่องเรื่อยนะคะเอ๊ะมีคลิป
ผลักหัวด้วยใช่ไหมผลักหัวจนน้องแบบล้มขมัมนะคะ
ใช่ที่ผลักหัวจนหน้าทิ่มเลยค่ะ
ให้ด้วยนะคะวันเวลาว่าเกิดเหตุการณ์วันไหนในยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อย
และครูคนอื่นที่อยู่ในห้องก็เห็นนะคะ
นี่ยังต่ำสองคนสามคนนะคะที่อยู่ในห้องเดียวกัน
นะคะแล้วทำไมปล่อยให้ให้ครูจุ๋มทำอะไรแบบนี้เนี่ย
นี่ค่ะผลักจนเด็กแบบล้มขมัมไปเลยอะ
คือเกิดคำถามหลายอย่างค่ะเกี่ยวกับคลิปต่างเหล่านี้พฤติกรรมของครูจุ๋มคนนี้นะคะ
ก็มันมีคลิปที่เหมือนกับครูจุ๋มทาแป้งให้เด็ก
ก็คือจับสองมือเด็กขึ้นมาแล้วก็ลูบหน้าเด็กแบบแรงอะค่ะ
มันมีหลายหลายพฤติการพฤติกรรมของครูจุ๋มอะนะ
โอ้โหเนี่ยค่ะประเด็นเหล่านี้แหละ
เราให้คุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหแต่ละคลิปนะคะ
พวกพี่เลี้ยงเด็กที่กระทำรุนแรงอะแต่นี่มันคือในโรงเรียนอนุบาล แล้วดูตีนะคะดูตีดูลากนะคะ โอ้โห
ดูลากแล้วดึงออกไปอย่างนี้นะคะ

นี่คือคำถามว่าทำไมปล่อยให้ทำแบบนี้

นี่นะคะครูผู้ช่วยก็โยนหนังสือให้เด็กอย่างนี้เนี่ย

คุณ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงนะ

เขาก็มีการไปรวมตัวขอคำชี้แจงไปดูคลิปจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันใช่ไหมคะ

คุณแม่ของน้องรีวิวที่เรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ย

นำมาสู่การเปิดเผยเรื่องราวครั้งนี้
คือแม่พิ้งเนี่ยก็เล่าทำนองว่า
ตอนแรกเนี่ยตัวคุณแม่เองไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ก็เห็นแหละว่าที่ตัวลูกเนี่ยมีรอยเขียวรอยช้ำ

บางทีก็เล่นกันอาจจะมีผลักกันล้มบ้างอะไรบ้าง

คนก็ไม่ร่าเริงเหมือนก่อนกระวนกระวายกลัวคนไม่ยอมกินข้าวที่โรงเรียนแต่จะกลับมากินข้าวที่บ้าน
มีการสั่งข้าวมันไก่พิเศษให้ลูก
ลูกที่เป็นเด็กอายุแค่สามขวบกินหมดนะคะ

ไม่กล้าแม้กระทั่งจะดื่มน้ำที่โรงเรียนกรอกน้ำไปให้เนี่ยน้ำลดไปนิดเดียว
แต่ตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยดื่มน้ำกันโอ้โหเป็นขวดเป็นลิตรกันเลยทีเดียว
พอได้คุยกันมากเข้ามากเข้าผู้ปกครองคนหนึ่งก็เลยตัดสินใจ
เรามาลองแอบตลบหลังดูไหมลองจับผิดครูจุ๋มกันหน่อยดีไหม
มีการกรอกน้ำวิตามินไปใส่ขวดน้ำของลูกไปให้โรงเรียนแทนการกรอกน้ำดื่ม
ที่ตั้งใจจะกรอกน้ำวิตามินเนี่ยคือมันเป็นน้ำใสเหมือนกัน
แต่ว่ากลิ่นแล้วก็รสชาติไม่เหมือนน้ำดื่มปกติค่ะพอเลิกเรียนไปไปรับลูก
ผู้ปกครองเห็นว่าน้ำในขวดเนี่ยลดลงไปแค่นิดเดียว พอผู้ปกครองเปิดน้ำในขวดมาดื่ม
ก็รู้ว่าน้ำในขวดยังเป็นน้ำวิตามินเหมือนเดิมทีนี้ พอลองดื่มน้ำแล้วเนี่ย
ไปแกล้งถามครูจุ๋มบอกว่าอุ้ย กระติกน้ำลูกพี่น้ำลดไปนิดเดียวเองอะ
ลูกพี่ไม่ค่อยดื่มน้ำเหรอตอนอยู่ที่โรงเรียนครูจุ๋มว่าไงรู้ไหมคะ
น้องดื่มน้ำเก่งมากค่ะดื่มหมดเลยนี่ครูกรอกให้ใหม่ อ้าว
แต่ว่าแม่บอกว่าก็มันเป็นน้ำวิตามินหมดได้ยังไง
กรอกไปจากบ้านไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วรสน้ำที่เหลือก็ยังเป็นวิตามินอยู่
เลยไปการสืบเสาะจนรู้ว่าครูจุ๋มให้เด็กอดข้าวอดน้ำอะ คุณเดี๋ยวก่อน
อันนี้ไม่รู้จะเข้าข่ายกฎหมายอะไรได้บ้างพี่มิ้ว สาเหตุอะไรทำไมต้องให้เด็กอดข้าวอดน้ำ
น่ะสิซึ่งตัวของน้องรีวิวลูกของแม่พิ้งเนี่ยก็บอกว่า
เห็นว่าลูกสาวน้องรีวิวเป็นผู้หญิงนะคะลูกสาวมีรอยช้ำที่หูเหมือนโดนหยิกหู
พอไปถามครูบอกเอ๊ะตรงนี้พอดีแม่เห็นรอยช้ำเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ครูบอกอ๋อน้องเล่นกันค่ะผลักกันล้มบ้างอะไรบ้าง แต่พอแม่ถามน้องบอกว่า
หนูหูตรงนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นลูกใครทำฟังน้องตอบนะคะ
น้องวิวพูดสิน้องวิวรักเชื่อจุ๋มไหม รัก อ่า แล้วเชื่อจุ๋มเวลาบอกรักวิว
นี่น้องวิวเล่าให้แม่ฟังชื่อจุ๋มทำยังไงน้องวิวนะ ทำยังไงนะ ยี่หู กิโข กิโข
แล้วพูดว่าอะไร พูดว่ารักวิว เหรอ รักวิว อันนี้คือเด็กไม่โกหก
และเราไม่ได้นำทางเด็กเลยค่ะแล้วรอยหูของน้องรีวิว
อันนี้ก็ยังมีรอยอยู่นะคะนี่ผ่านมาประมาณแปดวันแล้วค่ะ
แล้วตัวเขาน้องวิวไม่ให้เห็นนะลูกในร่างในตัวมีรอยช้ำเหมือนรอยโดนหยิก
รอยโดนอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วทุกคนเด็กทุกคนในห้องเป็นหมด
ฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะคะ เด็กเด็กพูดเองจากปากเด็กแล้วเด็ก จริงค่ะ
แล้วเสียงเขาคือไร้เดียงสามากจริงใช่ค่ะแล้วตัวเนี่ยตัวนิดเดียวคุณผู้ชม
ซึ่งคุณแม่บอกว่าการที่น้องเนี่ยยังบอกรักครูจุ๋มเพราะเมื่อกี้แม่ถามไงว่า
น้องรีวิวรักเชอร์จุ๋มไหมเชอร์นี่คือ teacher จุ๋มรักรักเชอร์จุ๋ม
คือแม่บอกว่าการที่น้องยังยังบอกว่ารักครูเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาครูจุ๋มทำโทษทำร้ายเด็ก
ครูจุ๋มจะบอกว่ารักเด็กรักน้องทำไปเพราะรักจนเด็กเข้าใจไปเองว่าการทำร้ายแบบนี้คือการแสดงออกถึงความรัก
อันนี้เรื่องใหญ่ มาก นะคะ เรื่อง ใหญ่มากค่ะไปไปปลูกฝังความคิดแบบนี้ใช่
ให้กับเด็กที่ยังอายุน้อยแล้วการกระทำรุนแรงมันเป็นเรื่องของการบอกรัก
ถ้าเขาโตขึ้นไปแล้วเข้าใจแบบนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นปัญหาสังคมเยอะมากนะคะ
แล้วคุณแม่ยังบอกด้วยว่ามีเด็กอีกหลายคนในโรงเรียนเลยที่ถูกครูทำร้ายทารุณแม่ใช้คำนี้
เพราะพฤติกรรมคืออะไรกระชากหัวน้องปห้าแล้วลากไปตบ
โอ้ดิฉันไม่กล้าอ่านต่อเลย บังคับให้เด็กกินเศษอาหารที่อาเจียนออกมา
เอาไม้กวาดฟาดเด็กปสองทับหนึ่งอีกสามสิบแปดคน
ไม้กวาดฟาดเด็กนะคะคนที่ไปห้องน้ำก็ก็โดนไม่ได้ คุยก็โดน โดนหมด แม่คนนี้ เขาก็จะมา แจ้งความ เพราะว่า

เชื่อแค่โดนทำทันบน หลังจากตีเสร็จเนี่ยค่ะ ให้เด็กนั่งในห้องเนี่ยค่ะ
ไม่ให้พูดไม่ให้คุยกันแม้แต่คำเดียวแล้วเขาก็ไม่สอน ค่ะเขาก็นั่งมองเด็กอยู่แบบนั้นจนหมดคาบอะค่ะงั้น
คือใช้อ่าเดี๋ยวพิงขอขอค้าน ขอชี้แจงนิดนึงคือฟังนะคะ
คือเขาบอกว่าเด็กซนแล้วครูครูเนี่ยที่สอนในรายวิชาเนี่ยใช้ไม้กวาดฟาดเด็กถูกไหมคะ ถูกค่ะ
ทราบทั้งหมด สามสิบแปด คนถูกไหมคะ ชั้นป .สอง ทับหนึ่ง แล้วพอคุณแม่ไปเอาเรื่องก็คือบอกว่าครูเขาอะไรนะคะ ออกไปแล้วเหรอคะ ถูกค่ะ
ใช่ค่ะออกไปแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็เลย ต้องให้ ออกส่วนอีก คนนึง เขาก็ให้ ทำ ทัณฑ์บน ไว้ค่ะออกไปแล้วแล้วก็คือไม่มี ใบประกอบวิชาชีพใช่ไหมคะ ครูที่โรงเรียนสารศาสตร์ไม่มี ใบประกอบ วิชาชีพหลายคน นะคะ อันนี้ เราเอาเรื่องได้ แต่ก็ยังสอน เด็กอยู่ใช่ ไหมคะ
แล้วก็มีแม่คนนึงชื่อคุณแม่มด อันนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ อ่า ลูกเขาที่ออกจากที่นี่ไปแล้ว
รู้ไหมคะว่าลูกเขาโดนอะไร ลูกเขาไปว่ายน้ำค่ะ
แล้วอาเจียนออกมาค่ะ โดนเชอร์คนหนึ่งชื่อไม่เอ่ยชื่อ
สั่งให้กินอ้วกเข้าไปค่ะ คุณผู้ชมคือถ้าเอาสรุป
แบบเน้นเลยนะเป็นข้อเลยแล้วกันนะคะว่าเด็กที่โรงเรียนนี้เนี่ย
ถูกทีเชอร์อันนี้ไม่ได้เฉพาะจำกัดอยู่แค่ครูจุ๋มนะ
ทีเชอร์หรือครูในโรงเรียนทำอะไรบ้าง
น้องโดนไม้กวาดฟาดมือ
โดนบังคับให้กินอ้วก
ขังเด็กสามขวบในห้องน้ำเป็นชั่วโมง
ตบหัวหยิกหู
กระชากผลักให้ล้ม

ตบตีก่อนถึงจะยอมพาไปห้องน้ำ
ดิฉันถามคำถามเดียวเลยนี่มันโรงเรียนแบบไหนกันคะ
ทีนี้ค่ะมาดูกันเลยจะเอาผิดอะไรกันยังไงได้บ้าง
เรื่องทางกฎหมายเนี่ยจะมีการดำเนินการกันยังไงนะคะ

ที่สพชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรี
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมด้วยผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ถูกทำร้ายนะคะ

ไปพบกับผู้กำกับสพชัยพฤกษ์พันธุ์ตำรวจเอกสถิตพรบุญยรัตพันธ์
ยื่นหนังสือให้ดำเนินคดีกับครูจุ๋มนะคะ
ทนายรณรงค์บอกว่าวันนี้พาผู้ปกครองไปยื่นหนังสือ
เพื่อขอให้ตำรวจอายัดคลิปวิดีโอทั้งหมดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเด็กและผู้ปกครองสามประเด็นหลักแบบนี้นะคะ
ประเด็นแรกค่ะให้ดำเนินคดีตามมาตราสองเก้า
ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้น
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ประเด็นที่สองค่ะทนายรณรงค์บอกว่าการกระทำของครูจุ๋มเข้าข่ายการทารุณกรรมเด็กนะคะ
ตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรายี่สิบหกอยากให้ตำรวจแจ้งข้อหาตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วย
ประเด็นสุดท้ายค่ะอยากให้ออกหมายเรียก
คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนมาร่วมสอบสวนครูจุ๋ม
กรณีที่เป็นครูแต่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู
เพื่อพิจารณาร่วมกันว่าแบบนี้จะเอาผิดครูจุ๋ม
ในประเด็นอื่นเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่าค่ะ
ในทางกฎหมายนะครับมันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ผู้ใดพบเห็นสามารถกล่าวโทษได้
เพราะงั้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนจะบอกว่าปรับแค่ห้าร้อยไม่ได้

วันนี้ถึงได้ผมมาเนี่ยคือ

คณะกรรมการการศึกษาเอกชนด้วย
ว่าทางคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ท่านพบเห็นกรณีแบบนี้แล้วเนี่ยท่านจะมีคำสั่งตั้งกรรมการเข้ามาสอบไหม
กระทรวงศึกษาธิการจะมีคณะกรรมการส่วนกลางเข้ามาสอบสวนเรื่องนี้ไหม
เพราะว่ามันมีวงจรปิดเป็นหลักฐานอยู่แล้ว
แต่วันนี้เราโชคดีที่ทางโรงพักชัยพฤกษ์เนี่ยอายัดกล้องวงจรปิดไว้
ก็คาดว่าน่าจะค่อยแกะวงจรปิดได้ว่ามียังไงบ้าง
ทางพันธุ์ตำรวจเอกสถิตพรบอกแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจสอบปากคำผู้ปกครองของนักเรียนที่ถูกทำร้าย
เบื้องต้นสอบปากคำไปแล้วห้าปากนะคะ
แล้วก็มีการรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผู้ปกครองนำไปมอบให้เป็นหลักฐาน
ส่งหนังสืออายัดภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนนะคะ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
ตำรวจบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับครูจุ๋ม
เพราะว่าต้องรวบรวมหลักฐานมันเป็นเรื่องของขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรม
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าผิดจริงแน่นอนก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ก็จะต้องเรียกตัวครูจุ๋มมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ตอนนี้มีการตั้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาบ้างไหม
ตอนนี้ยังครับตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าเราได้พยานหลักฐานแล้วจะรีบดำเนินการเต็มที่เลยครับ
ถ้าได้หลักฐานเราจะแจ้งข้อหาเขาเรื่องไหนคะ ก็ทำร้ายร่างกายครับก็คง

เพราะอย่างน้อยเนี่ย เป็นอันตรายต่อจิตใจแน่นอนนะครับ
ถ้าทางกายบอกว่าไม่ยังไม่ได้ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เลือดไม่ออกไม่ใช่อันนี้เป็นส่วนของจิตใจเด็กนะครับได้

แล้วก็ในส่วนของทางท่านทนายแล้วก็ทางผู้ปกครองที่ ส่งหนังสือนะครับ

ผมก็จะดำเนินการเพิ่มเติมให้นะครับ
นี่นะคะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีข้อหาอะไรเพิ่มเติม
ที่จะสามารถดำเนินคดีกับครูจุ๋มได้เพิ่มอีกหรือเปล่า
คือวันนี้มีผู้ปกครองของน้องนักเรียน
ที่ถูกครูจุ๋มทำร้ายร่างกายไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วยนะคะ
รวมแล้วเนี่ยเป็นสิบรายเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งเราก็ได้ไปพูดคุยได้ฟังเสียงหัวอกคนเป็นพ่อ
ฟังแต่ละอย่างเนี่ยคือเราฟังเรายังสะเทือนใจจริงนะคะ
ไปเจอกับนายนรงปกรณ์อินชัยทองวัยสี่สิบเอ็ดปีพ่อของน้องเทม
น้องเทมอายุแค่สามขวบหกเดือนค่ะ พ่ออะหัวอกลูกผู้ชายอะ อืม
เล่าทั้งน้ำตานะคุณบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นคลิปแล้ว
เป็นลูกคนอื่นอื่นถูกทำร้ายตัวเขาเองก็ทำใจไม่ได้นะ
เห็นแล้วก็สงสารเด็กพอมาเห็นคลิปที่ลูกตัวเอง
เทมเนี่ยถูกทำร้ายเหมือนกันเนี่ย พ่อบอกหัวใจพ่อแตกเป็นเสี่ยงเลย
พูดไม่ออก พ่อบอกว่าน้องเทมโดนทำร้ายเยอะมาก
โดนทั้งทุบหลังจับหัวโขกโต๊ะโดนบิดหู
แล้วก็ลากไปทำร้ายต่อในห้องน้ำพ่อบอกว่ารู้ไหมว่าตอนเนี้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเทมคืออะไร น้องเทมไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
อืมเป็นเด็กกลัวห้องน้ำจะที่บ้านจะที่ไหนน้องไม่กล้าเข้าเลย
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าเท่าที่นับดูจากในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย
เกือบสิบครั้งแล้วที่น้องเทมโดนกระทำค่ะ พ่อบอกไม่เข้าใจ ว่าลูกผมไปทำอะไรให้ครูโกรธแค้นนักหนาเหรอ
ถึงได้ทำทารุณกรรมกับเด็กอายุแค่สามขวบได้ลงคอแบบนี้
ทีนี้มีอีกคลิปหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้เราให้คุณผู้ชมดูค่ะที่ว่าเป็นเด็กกำลังจะทาแป้ง
แล้วก็ถูกครูเอามือปาดหน้าใช่ไหมนั่นน่ะคือน้องเทมลูกเขาพ่อบอกว่า
จังหวะนั้นน้องเทมเทแป้งใส่มือแล้วกำลังจะทาที่หน้าครูจุ๋มเนี่ยจับมือน้องเทมที่มีแป้ง
พ่อใช้คำว่าอะไรรู้ไหมคะยีหน้าเอามือที่มีแป้งเนี่ยยีหน้าน้องเทม
แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นไหมคะมีครูผู้ช่วยอีกคนนึงยีหัวน้องเทมแล้วก็ผลักหัวอีก
พ่อบอกว่าไงรู้ไหมนอกจากจะเห็นพฤติกรรมที่ลูกถูกทำร้ายแล้วใจสลายแล้วเนี่ย
ที่เสียใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ พ่อบังคับลูกไปโรงเรียนทุกวัน
เทมเนี่ยร้องไห้งอแงไม่อยากจะไปโรงเรียนพ่อก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นเพราะอะไร
ก็นึกว่าตามภาษาเด็กว่าแบบอยากอยู่บ้านติดพ่อติดแม่พ่อพยายามบังคับลูกไปโรงเรียนทุกวัน
เพราะอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีในอนาคตอยากให้ไปเรียนหนังสือ
แต่ไม่เคยรู้เลยว่าการบังคับให้ลูกไปเรียนทุกวันเหมือนส่งลูกไปอยู่ในขุมนรก
พ่อบอกตอนนี้มืดแปดด้านมากไม่รู้จะเริ่มเยียวยาจิตใจลูกจากตรงไหนดี
คือ มัน พูดอะไรไม่ออก ใจมันสลาย
เหมือนเหมือนเราส่งส่งลูกไปไปให้คนอื่นทำร้าย

ตื่นมาตีสี่ตีห้า ปลุกลูกมาอาบน้ำ แต่งตัว
บางวันลูกลูกไม่อยากไปโรงเรียนเราก็เออมันต้องไปเป็นมันเป็น
หน้าที่นะแม่ก็จะบอกว่าลูกมันเป็นหน้าที่นะ
ลูกก็ต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือต้องไปโรงเรียนคือก็เหมือนเรา
บังคับลูกให้ไปทุกวัน จน เนี่ยพอมาเจอมันรู้รู้ว่ามันเกิดอะไร
ขึ้นเนี่ย รู้สึกแย่มากเหมือนส่งเขาไปอยู่ในในขุมนรกเลย
คือเห็นเห็นคลิปเนี่ย น้องน้องคือ เหมือนพยายามบอกว่าพอแล้ว
อย่าทำเขาแล้วมันยังทำได้ลงคอครับ
คือผมจิตใจมันไม่ได้เป็นคนแล้วครับ
คือแผลตามร่างกายมันก็คงไม่ยากครับมันก็คงหายไปเอง
แต่ว่าแผลที่อยู่ในใจเขา คุณพ่ออีกท่านหนึ่งนะคะนายชาญวิทย์
น้อยสุขยิ่งเป็นพ่อของน้องเสือคนนี้คือคนที่เราเห็นเท้าเขาโผล่
เข้าไปในคลิปก็คือเป็นคนที่ทนไม่ได้กระโดดถีบครูจุ๋มอะค่ะ
คือนายชันวิทย์เนี่ยบอกว่าวันที่เห็นคลิปเนี่ยสงสารลูกจับใจ
แล้วก็ระงับอารมณ์ไม่ไหวจริงเลยมีภาพเหตุการณ์นั้นออกมา
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเลี้ยงลูกเขามาดีเขาเลี้ยงลูกเขามาดีเกินกว่า
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำงานหนักหาเงินงกงกงกมาจ่ายค่าเทอมในราคาที่แพง
เพราะเชื่อว่าลูกจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีครูจะดูแลลูกเราเป็นอย่างดี
แต่กลายเป็นว่าลูกถูกครูทำร้ายหลายครั้งจนน้องมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เวลาใครพูดเสียงดังน้องก็จะตกใจ และพฤติกรรมแบบนี้มันต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาจิตใจ
กว่าน้องจะกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาก็ตั้งคำถามตั้งแต่วันที่
ขอคำชี้แจงแล้วล่ะว่าแล้วครูคนอื่นที่อยู่ในห้องอะ
ทำอะไรกันอยู่เหรอไม่เห็นเลยเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคลิปเนี่ยจะมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยอยู่ประมาณถึงสี่ถึงสาม สามถึงสี่คน
ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งสามถึงสี่คนที่อยู่ในห้องในคลาสเรียนเนี่ย เขาไม่เห็นเลยเหรอว่าการกระทำของทางครูจุ๋มเนี่ย
เขาทำอะไรกับเด็กเด็กไม่ร้องไห้เหรอหรือว่าเด็กยังไงนะครับ
ซึ่งเขาไม่สนใจเขาผมถามเขาเขาก็อ้างว่าเขามองไม่เห็นเขาไม่รู้เขาตอบผมแบบนี้
ลูกเราตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเรายังไม่เคยทำแบบนี้กับเขาเลยมีแต่โอบล้อมอารีเขา
พยายามพูดกับเขาเพราะทำกับเขาดีอยากกินอะไรเราก็พยายามจะเติมเต็มตรงนั้นให้
อีกสักคนนึงนะคะนายโชติพงศ์หานขจรสุขพ่อของน้องอาร์ตี้
น้องอาร์ตี้ก็ถูกกระทำเหมือนกันบอกรับไม่ได้เหมือนกัน
สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำกับลูกของผมเนี่ยนะมันเกินกว่าสิ่งที่มนุษย์เขาทำกัน
คนที่จะทำแบบนี้กับเด็กได้อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์เลยอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ
คุณพ่อเป็นคนพูดแล้วก็บอกด้วยว่ามันไม่ได้เป็นการทำร้ายแค่ร่างกายและจิตใจ
แต่ก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกมันเป็นการปลูกฝังทำให้เด็กซึมซับความรุนแรง
มันเกินคำว่ามนุษย์นะฮะ คนอย่างนี้ผมมองว่า เปลี่ยนยาก
เพราะว่าเขาไม่มีความเป็นมนุษย์เลยทำกับเด็ก
ทำกับเด็กได้ขนาดนั้นเด็กสูงยังไม่ถึงเข่าเขาเลยครับ

ไม่รู้จะพูดยังไงคือเหมือนผมส่งไปอยู่ส่งลูกไป อยู่ในที่ที่
ทารุณกรรมเด็กอะครับ ซึ่งมันมันรับไม่ได้จริงๆครับ
ลูกผมเนี่ยทุกวันนี้ตั้งแต่เรียนอนุบาลเนี่ยมีการโยนหนังสือ
มีการตวาดใช้เสียงดังมีพฤติกรรมก้าร้าวเกิดจากอะไร
เกิดจากครูผู้สอนทั้งนั้นเลยเด็กไปเปรียบเหมือนผ้าขาวนะครับ
คือครูจะระบายสีให้เป็นสีอะไรเขาก็จะไปตามนั้น
ทีนี้ทางครูที่เป็นผู้สอนแสดงพฤติกรรมอย่างนี้
เด็กก็จะเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบลูกผมก็เลยมีการฉุนเฉียวอารมณ์ก้าวร้าวนะครับ
อย่างอยู่บ้านเนี่ยครับ เรียกพ่อ พ่อพ่อถ้าพ่อไม่หันเดินมาตบหน้าเลย
แสดงว่าพฤติกรรมอย่างนี้ครับครูต้องเคยทำกับเด็กในห้องมาก่อน
งั้นลูกจะเอาพฤติกรรมอย่างนี้มาจากไหน

ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีจำนวนนักเรียนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
แบบที่มีคลิปเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนรวมแล้วเนี่ยสิบคนด้วยกัน

แรกคือห้าคนนะคะผู้ปกครองแจ้งความไปแล้ว
มีน้องเสือน้องเสือถูกลากแขนเหวี่ยงเข้ากับผนังห้องเรียน
มีน้องน้ำอิงคนนี้โดนทุบหัว
มีน้องอาชิโดนกระชากหัว
น้องโอมถูกดึงแขนแล้วลากไปขังในห้องน้ำ
แล้วก็น้องหมิงหมิงคนนี้หนักสุดที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปแล้ว
ที่ครูโยนสมุดการบ้านและให้น้องไปเก็บ
แล้วน้องก็ยืนงงครูก็ผลักน้องหัวทิ่มขมัมลงพื้นนั่นนะคะ
วันนี้มีผู้ปกครองนักเรียนอีกห้าคนเป็นชุดที่สองนะคะไปแจ้งความเพิ่ม
ประกอบด้วยน้องเทมน้องเทมโดนทุบที่หลังแล้วก็จับหัวโขกโต๊ะ
น้องอาร์ตี้ถูกทุบกลางหลัง
น้องปลูโดนกระชากแขน

แล้วก็น้องรีวิวโดนดึงหูค่ะ
ซึ่งสิบคนนี้เนี่ยอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
คืออนุบาลหนึ่งห้องอีปกติห้องนี้มีนักเรียนยี่สิบห้าคนนะคะ
คลิปที่นักเรียนถูกทำร้ายร่างกายที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเนี่ย
มีในช่วงระยะเวลา ห้า วัน คือวันที่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม กันยายน
คือต่อเนื่องอะค่ะผู้ปกครองเชื่อนะคะว่ามันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน
มันจะต้องมีคลิปมากกว่านี้แน่ๆตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมคะเราตามให้ต่อนะคะเราไม่ปิดบังชื่อโรงเรียนนะคะ ค่ะ
เราขยายผลตรวจสอบให้เพิ่มเติมนอกจากครูจุ๋มแล้ว
ครูคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์และไม่ห้ามและไม่ช่วย
จะมีการดำเนินการยังไงผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ไหน
จะรับผิดชอบเยียวยายังไงได้บ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะมีการเผยแพร่หนังสือชี้แจงการลงโทษนักเรียนไม่เหมาะสมของครูจุ๋ม
หนังสือนี้นะคะลงวันที่ยี่สิบห้ากันยายน
ใจความสำคัญของหนังสือฉบับนี้ระบุว่า
จากเหตุการณ์พฤติกรรมการลงโทษนักเรียนที่เกิดขึ้น
ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อย
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ขอแสดงความเสียใจต่อนักเรียนและผู้ปกครองอย่างสุดซึ้ง
และขอแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยได้เร่งติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างต่อเนื่อง
และได้ติดตามนางสาวออนอุมาปลอดโปร่งหรือครูจุ๋มมาชี้แจง
ซึ่งได้ยอมรับว่ากระทำการและใช้วาจาไม่เหมาะสมต่อนักเรียนจริง
เป็นเหตุให้นักเรียนได้รับความเสียหายทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ
โรงเรียนจึงให้ครูจุ๋มพ้นสภาพบุคลากรทันที

และจะลงโทษทางวินัยผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
แล้วก็จะส่งให้ทีมกฎหมายช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองที่ไปแจ้งความค่ะ
อันนี้คือหนังสือลงโทษครูจุ๋มนะคะ

ทีนี้ค่ะ ครูใหญ่ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์บอกว่า
ยืนยันว่าโรงเรียนไม่ได้เพิกเฉย
ยืนยันว่าโรงเรียนไม่ได้เข้าข้างครูจุ๋ม
คำเรียกครูจุ๋มที่ถูกต้องคือเป็นครูพี่เลี้ยงนะคะ

ก็บอกว่าได้มีการตรวจสอบแล้วพบว่าทำเกินกว่าเหตุจริงครูใหญ่บอก
ทางโรงเรียนก็ไล่ออกนะคะแล้วก็ลงโทษครูประจำชั้นด้วยนะคะ
นี่ค่ะ ครูพี่เลี้ยงอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ทันบนค่ะ
ทันบนนะคะแล้วก็จะมีการว่ากล่าวตักเตือนนะคะ
อันนี้คือบทลงโทษในเบื้องต้นที่ทางครูใหญ่บอกมานะคะ
ครูจุ๋มไล่ออกลงโทษครูประจำชั้น
ส่วนครูพี่เลี้ยงที่อยู่ในเหตุการณ์อีกสองคนก็ทันบนแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนเป็นลักษณะแบบนี้
ครูใหญ่บอกว่าครูจุ๋มเนี่ยทำงานเป็นครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะคะ
ทำงานมาเกือบแปดปีแล้วอะที่ผ่านมาครูใหญ่บอกว่าครูจุ๋มก็รักเด็ก
ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน สาเหตุอาจจะเกิดจากความเครียดค่ะ
โอ้โหแต่เครียดแล้วมาลงกับเด็กแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
ความเครียดไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
แต่ครูใหญ่บอกว่าที่ครูจุ๋มทำแบบนี้อาจจะเกิดจากความเครียด
บอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครูจุ๋มมีปัญหาครอบครัว ค่ะ
แม่ป่วยหนักอืมเนี่ยครูใหญ่บอกว่าหลังจากนี้นะคะ
ทางโรงเรียนก็จะเข้มงวดมีมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาเยียวยา
เชิญผู้ปกครองมาหารือเสนอแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาหลายอย่าง
เช่นการติดกล้องวงจรปิดในห้องเรียนการเปลี่ยนครูประจำชั้น
การจัดให้มีนักจิตวิทยามาดูแลนักเรียน
รวมถึงแนวทางการเยียวยาต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวยี่สิบเก้ากันยายนจะมีการหารือกันเพิ่มเติมครูใหญ่บอกแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครูใหญ่หรือว่าผอโรงเรียนได้เข้าไปดูในโซเชียลบ้างหรือเปล่า
ทวงถามถึงนะคะแล้วก็ทวงถามไปด้วยว่า
ที่ออกมาบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเนี่ยจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเคสก่อนหน้าร้องเรียนไปถึงฝ่ายบริหารเงียบกริบกันหมดเลย
ลองไปดูกระแสในโซเชียลกันหน่อยค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
มีคนมาแชร์ทั้งประสบการณ์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เป็นจำนวนมาก
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งออกมาโพสต์ภาพของครูจุ๋มกับสามีนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความด้วยบอกว่า
ใครอยู่นนรู้จักบ้านผู้หญิงคนนี้บ้าง
คนนี้แหละที่ทำร้ายลูกๆพวกเราทารุณเด็กในห้องสารพัดแล้วตอนนี้ปิด เฟซบุ๊ก หายไปแล้วนี่ค่ะ
คือขุดเฟซบุ๊คขึ้นมาแล้วก็ถามหาบ้านเลยอะ ขุดกันอย่างนั้นเลยนะคะในเฟซบุ๊กนะ
ส่วนทวิตเตอร์แน่นอนติดเทรนด์ทวิตไปแล้วนะคะ
มีผู้ปกครองรายหนึ่งออกมาโพสต์บอกว่า
ลูกเราเรียนอยู่ห้องนี้ตอนแรกลูกก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง

น้องก็บอกว่าคนที่โดนตีคือเด็กดื้อ

พอให้ลูกดูคลิปเนี่ยลูกถึงเริ่มเล่าให้ฟังค่ะว่า
ครูจุ๋มเนี่ยทำแบบนี้บ่อยชอบเสียงดัง
ว่าใครดื้อครูจะดุจะตีแบบนี้

ครูใจร้ายครูเหมือนปีศาจ

อีกหนึ่งข้อความค่ะแชร์เฟซบุ๊คของผู้ปกครองนักเรียนในทวิตเตอร์
ก็เหมือนที่แม่พิ้งไลฟ์ไปนะคะที่บอกว่า
เด็กห้องอื่นโดนไม่กวาดฟาดสามสิบแปดคนจนมือเป็นแผล
เด็กโดนขังในห้องน้ำเป็นชั่วโมง
ว่ายน้ำแล้วอ้วกก็โดนบังคับให้กินอ้วกตัวเอง
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้แจ้งไปยังฝ่ายบริหารแล้ว
แต่ไม่มีใครสนใจพยายามให้เรื่องเงียบ
อันนี้ไม่รู้ครูใหญ่กับพอเนี่ยได้เห็นข้อความเหล่านี้บ้างหรือเปล่า
เก่าคนนึงค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันบอกว่า
จำได้เลยครูคนนี้สอนตอนอยู่อนุบาลดุมาก

เรานะเคยกินข้าวไม่หมดก็จะยัดยัดข้าวใส่ปากเราจนเราอ้วก
แล้วก็เดินมาทุบหนึ่งทีก่อนจะไล่ไปนั่งมุมห้องคนเดียว
นี่คือประสบการณ์จากอดีตสิทธิ์เก่า ค่ะ
ปิดท้ายข้อความของอดีตครูโรงเรียนนี้นะคะบอกว่า
จากประสบการณ์ที่เคยอยู่มา สิบสอง ปี ครูในโรงเรียนบางคนไม่ได้จบครูด้วยซ้ำ
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นครูไม่ได้สอนในสาขาที่ตัวเองเรียนจบมา
บางคนจบช่างก็ได้มาสอนภาษาไทยนะคะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนะคะ
ไปคุยกับรอปภที่โรงเรียนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปนะคะเพราะว่ามีผู้ปกครองเขาก็จะเดินหน้าเอาผิดอีกหลายคน
คุณภูริพัฒน์เนี่ยค่ะไปหน้าโรงเรียนไปคุยกับรอปภ.
รอปภบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาอีกทีก็แล้วกัน อืม
วันนี้ก็เปิดให้ครูที่อยู่ในหอพักของโรงเรียนและเจ้าหน้าที่เข้าออกเท่านั้น

ไม่รู้เลยครับผม น้อยครับที่จะรู้จัก เห็นหน้าเขาไหม รูปร่างหน้าตายังไม่รู้เลย รู้เฉพาะที่อาจารย์ที่มาช่วย
คุณภูริพัฒน์นะคะถามรอปภด้วยว่าเห็นคลิปไหม
เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนนี้ไหม
รอปภบอกว่ายังไม่ได้ดูคลิปเลยยังไม่เห็นเลย
ส่วนตัวก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยคุยกับครูจุ๋ม
รับว่าถ้าลงโทษเด็กนักเรียนรุนแรงเนี่ยมันไม่เหมาะ
มันไม่ควรมันไม่เหมาะสมจริง
เพราะถ้าผมมีลูกรอปภบอกนะ
ถ้าเป็นลูกผมผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
พ่อแม่เราก็เออมันมันก็ไม่ใช่อะเนอะ
แต่ผมก็ไม่ได้เห็นในคลิปเขานะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็อยู่ทำงานปกติของผมแต่เขาก็ไม่ได้เรียกตัวเข้าไปหรอก
เพราะว่าเราต้องดูงานข้างนอกด้วย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนเก่าของครูจุ๋ม
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ค่ะเรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกัน
เราอยากรู้ค่ะว่าครูจุ๋มคนนี้นิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
ทำไมถึงทำโทษเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กอนุบาลได้ลงคอขนาดนั้น
เพื่อนเก่าคนนี้บอกว่าเห็นคลิปแล้วตกใจมาก
ตกใจจริงก็เลยมองว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าครูจุ๋มเองมีปมในอดีตเกี่ยวกับชีวิตครอบครัว
ครอบครัวของจุ๋มเนี่ยพ่อแม่แยกทางกัน
พ่อติดคุกแม่หายไปแล้วไม่ติดต่อมาเลย
เนี่ยโตมามีพี่สาวชื่อว่าจ๊ะเป็นคนเลี้ยงดูส่งเสียให้เรียน
ตอนเรียนก็เลี้ยงหลานไปด้วย ตอนนั้นก็เห็นว่าจุ๋มชอบตีหลานแรงแรง

จุ๋มชอบตีหลานแรงแต่เพื่อนบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
ชอบทุบอย่างนี้แหละประมาณว่าหลานดื้ออะไรเงี้ย ก็ไม่รู้นะพี่แต่ว่าคือจากสายตาที่เรามองเราก็คิด เป็นเป็นแบบว่าน้าเลี้ยงเด็กเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยมันก็ทุบตีตวาดดุเกรี้ยวกราดเอาง่ายๆ
คือต้องดูเลยนะว่าคุณดูแลการบริหารจัดการครูของคุณยังไง
คุณภาพของคุณมันสมกับค่าเทอมที่ผู้ปกครองจ่ายไหม

บอกว่าปีนึงเนี่ยอนุบาลนะประมาณห้าหมื่น
แล้วถ้าเกิดเป็นระดับปฐมอย่างนี้ก็เป็นแสนจริงนะ

เพื่อนรุ่นพี่ของครูจุ๋มเนี่ยบอกว่า
เห็นคลิปแล้วตกใจมาก
อยากให้จุ๋มรับผิดชอบในสิ่งที่ทำไป
โรงเรียนก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ

บางคนก็บอกว่าโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่คนแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ปกติดีหรือเปล่า
จิตใจเขายังปกติอยู่ไหมเป็นมนุษย์มนาเหมือนอยู่ไหม

ให้มาวิเคราะห์พฤติกรรมของครูจุ๋มว่า
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันปกติไหม

นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือว่าหมอก๊อฟนะคะ
อธิบายลักษณะของครูจุ๋มบอกว่า
เหมือนเป็นคนสองบุคลิกหรือว่าเป็นโรคไบโพล่า
คือเวลาอยู่กับผู้ใหญ่และผู้ปกครองจะพูดจาดี
แต่เวลาอยู่กับเด็กเพียงลำพังจะเกรี้ยวกราดใช้ความรุนแรง
ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็ก
อาจจะมีภาวะเก็บกฎทำให้มีผลต่อพฤติกรรม
หมอก๊อฟบอกว่าพบจิตแพทย์เถอะครับ
เพื่อระบายความรู้สึกและปรับพฤติกรรม
และอาจจะต้องมีการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วย
ภาพสองอย่างเนี่ยหรือบุคลิกภาพแปรปรวนเนี่ยนะครับแค่ครูคนเดียวเนี่ยไม่ได้หรือแค่หมอคนเดียวไม่ได้นะครับต้องร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมคือครอบครัวของเขาด้วยกำลังใจนะครับแล้วก็คนรอบข้างนะครับผมก็ดีใจนะที่แม้กระทั่งเขาเป็นผู้กระทำที่ค่อนข้างไม่ค่อยถูกต้อง
แต่ว่าคนในโซเชียลของเขาอะนะครับ ใน ที่ติดตามเฟซของเขายังให้กำลังใจเขาอยู่แสดงว่ากำลังใจน่าจะมีนะมีเยอะอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาได้รับการปรับเนี่ยอย่างที่ถูกต้องเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะออกมาในทางที่ดีได้มากขึ้นนะครับ
ส่วนครูที่เห็นการทำร้ายร่างกายเด็กแต่ไม่มีการห้ามปรามกัน
โดยเฉพาะครูประจำชั้นซึ่งถือว่ามีอำนาจมากกว่า
หมอก๊อฟก็ตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เห็นจนชินจนเกิดเป็นนิสัย
คือชี้ชัดเลยค่ะว่าครูทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนนั้นนะคะ
ที่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้แล้วก็นิ่งเฉยเพิกเฉยร่วมด้วยหรือไม่สนใจ

หมอก๊อฟบอกค่ะว่าเป็นเหมือนกันมีปัญหาเหมือนกันหมดแหละ
เพราะว่าการทำงานแบบนี้มันคือการทำงานเป็นทีม
เท่ากับว่าถ้าคุณเห็นดีเห็นงามด้วยคุณก็ป่วยทั้งทีมนะคะ
ซึ่งคนที่มีพฤติกรรมสองบุคลิกเนี่ยถ้าเป็นอาชีพอื่นอาจจะไม่น่ากลัว
แต่พอเป็นครูเนี่ยมันจะส่งผลกับเด็กโดยตรง
เพราะเป็นการสร้างปมให้เด็กกลายเป็นเยาวชนที่เก็บกฎและก้าวร้าวในที่สุด
แล้วก็ส่งผลไม่ดีต่อคนอื่นในสังคมต่อไป
เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้หมอก๊อฟฝากไปจนถึงโรงเรียนนะคะ
รับครูเข้ามาสอนเนี่ยต้องผ่านการประเมินโดยจิตแพทย์ด้วย
ส่วนการป้องกันเหตุในอนาคตเนี่ยก็แน่นอนล่ะค่ะ
ติดกล้องวงจรปิดซะเถอะค่ะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ถึงแม้มันจะเป็นเหตุการณ์เสมือนกับวัวหายล้อมคอกก็ตาม
แต่อย่างน้อยวัวก็จะได้ไม่หายมากไปกว่านี้นะคะ

ถ้าสภาพแวดล้อมการเรียนตรงนี้ไม่ดีให้เปลี่ยนที่เรียนไปเลยค่ะ
เหมือนที่คุณพ่อของน้องอาร์ตี้บอกใช่ไหม
บอกว่าถ้าเรียกเราไม่หันเนี่ยลูกเดินมาตบหน้า
อันนี้คุณหมอบอกว่าต้องพาไปพบจิตแพทย์เด็กนะคะ

ยังจะสามารถช่วยแก้ปัญหาไม่เกิดเป็นปมในอนาคตของเด็กๆได้
ส่วนแพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลหรือว่าหมอโอ
กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านก็แนะนำนะคะ
วิธีการรับมือกรณีลูกวัยอนุบาลถูกครูทำร้ายร่างกาย
ก็คือสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ให้รับฟังลูก
ถ้าเกิดว่าลูกร้องไห้โยเยไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ย
อย่าเพิ่งด่วนสรุปต่อว่าลูกว่าลูกแค่งอแง
พ่อแม่ต้องเข้าไปคุยกับโรงเรียนเพื่อหาสาเหตุ
ให้จับตากลุ่มที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มที่ร้องไห้บ่อย
กลุ่มที่กลัวคนแปลกหน้ากลัวคนเสียงดัง
อันนี้คือสัญญาณว่าต้องพาลูกไปพบจิตแพทย์นะคะ
ก่อนว่าการไปพบจิตแพทย์ไม่ได้แปลว่าเด็ก
หรือว่าคนคนนั้นเนี่ยผิดปกติหรือบ้าหรืออะไรนะ
มันคือบางทีเขาอาจจะมีอาการป่วยหรือว่ามีปัญหา
ทางด้านของสภาพจิตใจที่เขาเจอการถูกกระทำมา

หมอโอบอกเลยว่าไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะ
เพราะว่าการใช้ความรุนแรงกับเด็กมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมสามแบบด้วยกัน

ใช้ความรุนแรงเป็นการแก้ปัญหา
ซึ่งก็จะมีปัจจัยส่งผลต่อการก่ออาชญากรรมในอนาคต
สอง หนีหรือว่าหลีกเลี่ยงครูไม่อยากไปโรงเรียนเพราะไม่อยากเผชิญอันตราย
ทำให้กลายเป็นเด็กที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ไม่ยอมทำอะไรใหม่เพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
แบบที่สามก็คือยอมทำตามที่ครูสั่งทุกอย่าง
ตรงนี้เนี่ยส่งผลจะทำให้เด็กนับถือตัวเองต่ำ
มีความรู้สึกถดถอยลดคุณค่าตัวเอง
กลายเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุดค่ะ
เป็นลักษณะเด็กเล็กที่มีภาวะแบบซึมลงนะคะหรือร้องไห้บ่อยกลัวคนแปลกหน้ากลัวเสียงดังอะไรสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างไม่ดีที่จะจะต้องเป็นอะไรที่ควรจะพา
พบกับจิตแพทย์เพราะว่าหลายคนอาจจะมีภาวะฝังใจมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะมีวิตกกังวลมีความกลัวที่มากไปกว่าปกติจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ย ก็ก็ควรจะพา
โอยังบอกด้วยนะคะว่ากรณีของครูที่กระทำผิดต่อเด็กเนี่ย
ยังไงต้องถูกดำเนินคดีตามกระบวนการกฎหมายแน่นอน
แต่ก็ต้องให้จิตแพทย์เยียวยารักษาเข้าสู่กระบวนการบำบัด
ค้นหาสาเหตุการใช้อารมณ์ความรุนแรงแบบนี้ด้วยเพื่อมันจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต
โอย้ำนะว่าคนทุกคนที่มีพฤติกรรมละเมิดคนอื่นหรือว่าทำร้ายคนอื่นเนี่ย
ไม่ใช่คนที่มีสุขภาพจิตปกติ
อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ในการรับฟังลูกมากขึ้น
และที่สำคัญอันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาของครูคนนึงนะคะ
แต่นี่มันคือเรื่องของระบบการศึกษาระบบโครงสร้างแล้วก็การใช้อำนาจในโรงเรียน
อยากให้สังคมนำเรื่องนี้กลับไปพิจารณาด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมคะมีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะคะ
น้องเขาอยู่ปสองแล้วนะคะผู้ปกครองคนนี้บอกว่าเห็นข่าวนี้
ก็เลยอยากจะออกมาให้ข้อมูลว่าครูจุ๋มเนี่ยไม่ใช่แค่
ค่ะเธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
สิบแปดสิงหาคมลูกสาว ถูกครูสอนดนตรี
ด้ามพลาสติกที่เป็นที่ตักขยะค่ะตีที่มือ
แล้วนี่ค่ะเปิดรูปให้ดูนี่คือมือของลูกสาวเธอนะคะ
เป็นรอย เลยอะเป็นรอยด้าม เลยเห็นไหมแดงแบบนี้นะคะ

รวมแล้ว สามสิบเก้า คนโดนเหมือนกันหมด
อันนี้เป็นครูสอนดนตรีนะคะแต่โรงเรียนเดียวกันนะคะกับเหตุการณ์นี้นะคะ
คือเด็กนักเรียนคุยกันเสียงดัง

แต่ลูกสาวไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้รู้เรื่องนี่คือไม้ที่เขาตีนะคะ
คือที่โกยด้ามใช่ค่ะด้ามที่ตักขยะค่ะ
ลูกสาวไปเข้าห้องน้ำไม่ได้คุยอะไรกับเพื่อนในห้องเลย
แต่เดินกลับเข้ามาครูก็ทำโทษลูกสาวแม่ด้วย
แบบนี้ ก็เลยไม่ยอม ผู้ปกครองบอกแบบนี้มันไม่ได้อะค่ะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะที่สพชัยพฤกษ์นะคะ
ให้ดำเนินคดีกับครูคนนี้และไล่ออกไปเลยดีกว่า
แล้วมันมีประเด็นของผู้มนุยการโรงเรียนค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนมาไกล่เกลี่ยค่ะ ค่ะ มาขอโทษผู้ปกครอง
ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะเยียวยาจิตใจ ดูแลเด็กนักเรียนที่โดนทำโทษนะ

เดี๋ยวให้เด็กดูการ์ตูน
เดี๋ยวให้เรียนพิเศษฟรีสามเดือน
ผู้ปกครองถามว่านี่คือวิธีการเยียวยาเหรอคะ

นี่คือวิธีการแก้ปัญหาเหรอคะ
วิธีการเหล่านี้เป็นแนวทางที่ผอโรงเรียนคุยกับผู้ปกครองนะคะ

เราก็ถามลูกให้แน่ใจนะเพราะบางทีเด็กเขาอาจจะเข้าใจผิด
ไม้ขนไก่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย

แต่ตอนที่เขาโดนเนี่ยมันไม่มีตรงปลายแล้วเพราะมันหักไปแล้ว

แล้วลูกเราไปห้องน้ำเพิ่งกลับมาแล้วก็โดนด้วย
คือเขามาเจอตอนที่มันมีแต่ด้ามแล้ว

ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ให้มีเหตุการณ์อย่างนี้ไง

อย่าไปแจ้งนักข่าวนะอย่าไปดำเนินคดีโรงเรียนนะ

เราจะแบบดูแลเด็กอย่างดีเลยจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีก อืม

คือถ้าฟังจากข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบครูหลายคนในโรงเรียนเดียวกันนะคะ

สองซึ่งคนละคนกับครูจุ๋มนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้กระแสหลายกระแสมากบอกว่าอยากรู้จังเลยค่ะ
ผอโรงเรียนนี้ชื่ออะไรคะผอโรงเรียนนี้เป็นใครคะ
แล้วก็ที่สำคัญคืออยากรู้เหมือนกันว่าพอโรงเรียนนี้ปกติไหม
คือเราจะขยายผลให้นะคะจะหาคำตอบให้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
มีการขยายผลเอาผิดลงโทษใครเพิ่มเติมยังไงบ้าง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากว่าครูคนอื่นผอโรงเรียน
และทางโรงเรียนเองเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชอบนะคะ